ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ล่าสุดครับศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้มีคำสั่งให้ย้าย
นายตำรวจซึ่งถือว่าตำรวจในนี้เป็นฮีโร่นะครับ
เขามีการยิงตอบโต้กับคนร้ายที่ขับรถไปกราดยิงถล่มโรงพัก
ระแงะจังหวัดนราธิวาสเหตุผลเพราะว่าต้องการจะให้เกิดความปลอดภัย
ไม่ได้เป็นการย้ายเพราะไม่ดีแต่ว่าเป็นการย้ายเพื่อป้องกันความปลอดภัยนั่นเองครับ
สชตนะครับก็มีคำสั่งด่วนนะครับ
ให้ย้ายสิบตำรวจโทภูลสวัสดิ์เสถียรอุดมครับ
เป็นผู้บังคับหมู่ฝ่ายปราบปรามสถานีตำรวจภูธรระแงะจังหวัดนราธิวาส
หลังใช้อาวุธประจำกายประจันหน้ายิงต่อสู้กับกลุ่มคนร้าย
ที่ขับรถผ่านไปแล้วก็ไปกราดยิงใส่เจ้าหน้าที่
หน้าสถานีตำรวจเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาครับ
โดยคำสั่งนี้นะครับให้ไปปฏิบัติหน้าที่ประจำสำนักงานสืบสวนคดีพิเศษ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนสชตครับ
โดยสาเหตุที่มีคำสั่งย้ายดังกล่าวเนื่องจากว่า
ผู้บังคับบัญชาเห็นว่าวีรกรรมของสิบตำรวจโทภูลสวัสดิ์
แม้จะรับคำชมจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงและประชาชนทั่วประเทศนะครับ
แต่ก็มีการเผยแพร่คลิปและใบหน้าของสิบตำรวจโทภูลสวัสดิ
สื่อมวลชนแขนงต่างแพร่หลายแล้วก็ใบหน้าชัดเจนมาก
เกรงว่าจะตกเป็นเป้าหมายในการล้างแค้นของกลุ่มคนร้าย
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่หลายนายก่อนหน้านี้
เช่นจ่าเพียรนะครับพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยานั่นเอง
ซึ่งเป็นอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบรรนังสตาจังหวัดยะลา
ที่ถูกกลุ่มคนร้ายรอบวางระเบิดสังหารวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อย
จึงต้องย้ายสิบตำรวจโทภูลสวัสดิ์ออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย